ทีนี้นะคะมาดูกันหน่อยค่ะว่าชาวเน็ตในโลกออนไลน์เขามีการวิพากษ์วิจารณ์กันยังไงบ้างค่ะ
ถึงกรณีนายมีชัยฤชุพันธ์ได้พูดสวนกลับกลุ่มนักศึกษา
โดยระบุว่าที่บ้านเมืองเดินไม่ได้เพราะเยาวชนขาดวินัย
แล้วอะไรคือวินัยที่นายมีชัยเรียกร้องให้เคารพทั้งที่รัฐบาลห้ามจัดรณรงค์ไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญ
ด้านนายอิราวัตรอารีกิจก็ได้โพสต์ข้อความสนับสนุนกลุ่มนักศึกษา
โดยโพสต์ว่าผู้ใหญ่บนเวทีพูดสวนน้องๆ ตอนชูป้ายแสดงความคิดเห็นว่าเยาวชนขาดวินัย
หากพี่อยู่ในเหตุการณ์จะตอบกลับไปว่าผู้ใหญ่ก็ขาดจิตสำนึกเช่นเดียวกัน
นอกจากนี้ผู้คนในสังคมออนไลน์บางส่วนก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะว่า
ทำไมเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรักษาความปลอดภัยถึงได้ปล่อยให้เยาวชนกลุ่มนี้เข้าไปรบกวนในงานได้
บางรายก็มองนะคะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วน
ควรใช้โอกาสพัฒนาปฏิรูปการศึกษาอย่างจริงใจ
ส่วนเยาวชนก็ควรดูกาลเทศะไม่ใช่อยากทำอะไรก็ทำ
สำหรับการชูป้ายต่อต้านที่เกิดขึ้นสืบเนื่องจากกลุ่มเยาวชนได้ตั้งข้อสงสัย
ถึงการร่างรัฐธรรมนูญฉบับมีชัยในเรื่องนโยบายการศึกษา
ซึ่งลดสิทธินโยบายเรียนฟรี สิบสอง ปี ร่นลงมาที่ระดับอนุบาล
หรือลดระยะเวลาการเรียนฟรีเหลือ เก้า ปี
กลุ่มนักศึกษาจึงออกมาโพสต์รณรงค์ผ่านแฮชแท็ก
เอามปลายฟรีของเราคืนมา รวมถึงจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวต่างๆ
เพื่อเรียกร้องไม่ให้รัฐธรรมนูลตัดโอกาสของเยาวชน
ความเคลื่อนไหวล่าสุดก็พบว่าวันนี้กลุ่มเยาวชนบางส่วน
เดินทางไปร่วมแจกที่ขั้นหนังสือ พร้อมจุลสารฉบับพิเศษ
เหตุผลไม่รับร่างรัฐธรรมนูญที่งานสัปดาห์หนังสือ
ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิติ์ค่ะ